คุณผู้ชมครับตำรวจทุ่งสงศ์ที่นครศรีธรรมราช

คนร้ายคนนี้เป็นใบ้แล้วหูก็ไม่ได้ยิน
แต่ไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ฮะ

โอ้โหการสอบสวนเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ล่ามภาษามือก็หาไม่ทันแล้ว
ก็ต้องสอบปากคำกันแบบนี้แหละ

เอาไปเรียบ เดียว กี่คัน พื้นพื้นพื้น
กันเดียว เครื่องเลื้อยเครื่องเลื้อย เครื่องเลื้อยพุ่ง
ว้าวว้าว เฮ้ย
เออ โอ้ดิ กี่กัน

เครื่องเลย ไม่ติด ตัวอยู่ไหนเครื่องเลยอยู่ไหน อยู่ที่บ้าน
ฉีกทุกกฎล่ามภาษามือ

คืออันนี้ไม่ได้เน้น

นี่เรื่องซีเรียสนะ ดูหน้าผู้ต้องหาสิมีแอบอมยิ้มอะ เรื่องซีเรียส
คือคุณผู้ชมฮะคือเขาเนี่ยพูดไม่ได้หูก็ไม่ดิน
ฉะนั้นเนี่ยมันต้องออกท่าทางให้มันเยอะเพื่อสื่อสาร

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่พันธุ์ตำรวจโทธรรมราชส้มเขียว
ส้มเขียวหวานขออภัยอ่านไม่จบนะฮะ
ท่านเป็นสารวัตรสืบสวนสพทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชสอบประคำนายสุริยาเชื้อนุช
หรือว่าในนวลอายุสามสิบสามปี
ผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์รถมอเตอร์ไซค์นะฮะ ของนางสาวสุนิสาสอนภักดีอายุ สามสิบ ปี
ผู้เสียหายจอดไว้หน้าบ้านนะครับที่ทุ่งสงนั่นแหละกลางดึกห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นวลผู้ต้องหานะครับเขาไม่ได้ยินด้วยพูดก็ไม่ได้ด้วย
การสอบปากคำก็ยากลำบากนะครับต้องใช้ภาษามือด้วยภาษากายตลอดการสอบปากคำนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ต้องสื่อสารกันให้เข้าใจแต่ผู้ต้องหาก็เข้าใจบ้างนะครับไม่เข้าใจบ้าง
บางช่วงบางตอนผู้ต้องหาก็นั่งยิ้มพยักหน้ารับแต่ไม่รู้เข้าใจไหม
ไม่รู้เข้าใจตรงกันหรือเปล่านะครับข้อกล่าวหาก็คือเป็นคนขโมยรถจักรยานยนต์แล้วไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนจะตบตาตำรวจ
แต่สุดท้ายถูกจับได้พร้อมของกลางครับระหว่างเอาตัวนะครับเอารถจักรยานไปซ่อมนะฮะ
จักรยานยนต์ไปซ่อมที่ร้านแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านของเขานี่แหละนะครับ
หลังสอบสวนนะครับบันทึกจับกลุ่มเสร็จแล้วก็ควบคุมไปดำเนินคดีต่อไปฮะ
ตำรวจไทยก็ต้องมีทักษะหลายอย่างครับ นะนี่ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ
การสอบปากคำผู้ต้องหาที่เป็นใบ้แล้วก็หูหนวก ตำรวจก็ต้องทำทุกอย่างจริงๆค่ะ ครับ